ไม่รู้คุณคุปตนันดูสถานการณ์ข้างนอกเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวขอเรียกหน่อยคุณคุปตนัน
ครับตอนนี้ผมอยู่หน้าสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับหน้าห้องส่ง
ปกติอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับบรรยากาศนี้ ข้างหลังผมเป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ทีเดียวตอนนี้ปล่อยลงหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยไลฟ์สดกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยู่
จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้นครปฐมก็ตกเช่นเดียวกันนะครับ
ยังไงใครที่จะออกจากบ้านตอนนี้เนี่ยนะครับก็ตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ
รวมไปถึงติดตามเรื่องของเส้นทางการใช้รถใช้ถนนด้วย
เช้าวันนี้อย่างที่บอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยผมมากับกลุ่มก้อนเมฆครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองที่ตอนนี้
มีการเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่เลยทีเดียว
แน่นอนครับสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้เป็นต้นไป
คาดการณ์ว่าฝนเหล่านี้นะครับจะตกในหลายจุดหลายพื้นที่
ขังอาจจะไม่หนักหน่วงเท่ากับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แต่ว่าหลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคตะวันออก
แล้วก็มีบางจุดในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออาจจะต้องระวังกันหน่อย
ปัจจัยเกิดจากอะไรนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ
เริ่มต้นในวันนี้พื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของไทยกันก่อนนะครับ
ภาพแรกที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้ครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
ซึ่งจะแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นในบริเวณช่วงเช้าที่ผ่านมาในพื้นที่ภาคใต้ครับ
ก้อนเมฆค่อนข้างเดียวซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้
ต่อเนื่องไปอีกประมาณสิบกว่าชั่วโมงยังคงมีโอกาสเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเพชรบุรี
ดังนั้นพื้นที่เหล่านี้ครับทั้งสองจังหวัดเลยอาจจะต้องระวังอยู่นะครับ
เพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบก็พบว่าเรื่องของคลื่นลมครับ
ยังคงต้องระวังในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยอันดามันคลื่นยังคงสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือทำกิจกรรมตามริมชายฝั่งต้องระวังต่อไปอีกหนึ่งวัน
เรือเล็กเช่นเดียวกันนะครับควรที่จะงดออกจากฝั่งอีกหนึ่งวันหลังจากวันพรุ่งนี้
ติดตามสถานการณ์อีกทีหนึ่งคาดการณ์ว่าคลื่นนั้นจะค่อยสงบลงนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาหลังจากนี้เป็นต้นไปสิบวันนะครับ
สีเหลืองคือฝนตกหนักหลังจากนี้เป็นต้นไปครับช่วงเย็นวันนี้หลังหกโมงเย็น
กลุ่มฝนนั้นจะค่อยเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
เคลื่อนที่เรียบชายฝั่งทางที่ตะวันตกของประเทศพม่ามุ่งหน้าเข้าสู่ มอตมะ
นั่นก็หมายความว่าหลังหกโมงเย็นวันนี้ฝนตกหนักจะหายไปนะครับ
และที่สำคัญสิ่งที่ต้องระวังกันหน่อยก็คือสีเขียวที่ปรากฏก็คือฝนปล่อย
มีโอกาสตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลาง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้คาดการณ์ว่าจะตกแบบนี้ต่อไปประมาณ สามสี่ วันนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับหลังจากนี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นเริ่มน้อยลง
จุดที่น่าสนใจก็คือในบริเวณพื้นที่ใกล้กับเวียดนาม
ตรงนี้จะมีห่อมฝนอีกหนึ่งหย่อมซึ่งเป็นห่อมฝนที่คาดการณ์ว่าจะสลายตัว
พายุลูกนี้มีบทบาทสำคัญก็คือไปดึงฝนจากบริเวณทางตอนบนให้
ปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานมากยิ่งขึ้นนะครับ
ที่สำคัญก็จะหอบอารมณ์เย็นมาด้วย
แต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับ
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจะแรงขึ้นนะครับ
นั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกหนัก
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ได้อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งช่วงเวลาที่ต้องระวังหน่อยก็คือช่วงกลางสัปดาห์หน้า
อังคารพุธพฤหัสศุกร์ภาคใต้
ฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฝน
แน่นอนครับเมื่อมวลอากาศเย็น
มรสุมตะวันออกเชียงเหนือแผลลงมาแบบนี้
ก็ไปดึงมวลอากาศเย็นแผลลงมาด้วยนะครับ
นั่นก็หมายความว่ากลางสัปดาห์หน้า
หลายจุดในพื้นที่ประเทศไทยมีโอกาสสัมผัสลมเย็นอีกครั้งหนึ่ง
และลมเย็นครั้งนี้ก็จะลดฮวบเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งลดฮวบแบบนี้เนื่องมาจากฝนที่ตกตอนนี้
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลายจุดเลยนะครับ
ฝนตอนนี้ในพื้นที่ภาคเหนือไม่ได้เป็นฝนจากหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าห่อมฝนที่ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
แต่ว่าเกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า
ตอนนี้ได้เริ่มเคลื่อนที่มาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้ว
แน่นอนมีโอกาสทำให้เกิดฝนฝนฟ้าขนอง
และที่สำคัญมีโอกาสเกิดลูกเห็บตกได้ในบริเวณที่มีความชื้นสูง
ดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ร้อนอบอ้าวระวังหน่อยนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนในวันนี้

เพราะว่ามีโอกาสเกิดลูกเห็บสูง

คลื่นกระแสลมดังกล่าวจะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ ครับ
คงต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าขนอง
นั่นก็หมายความว่าในบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝนก็จะตกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แล้วก็ตกต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
ยังไงใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวจะใช้ชีวิตทำกิจกรรมกลาง
เพิ่มความระมัดระวังด้วยครับ
นี่คือภาพการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับในเมืองไทยของเรา
ยังไงก็เพิ่มความระมัดระวังใช้ชีวิตแล้วก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
ปิดท้ายวันนี้เนี่ยนะครับมีหนึ่งเรื่องราวนะครับ
ขณะที่ฝนตกอย่างหนักในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ทหารครับเขาก็ลงพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนครศรีธรรมราชนะครับเร่งเข้าช่วยเหลือชาวบ้าน
เราจะไปติดตามเรื่องนี้กันจากรายงานของคุณของรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
ทหารค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่สี่
นำกำลังลุยกระแสน้ำเชี่ยวกรากเข้าพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านห้วยตงตำบลกรุงชิง
อำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อนำความช่วยเหลือไปยังชาวบ้านกว่า เจ็ดสิบ หลังคาเรือน
หลังถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนาน ห้า วัน
เพราะน้ำป่าหลากซัดถนนเข้าหมู่บ้านขาดหลายจุด
เมื่อถนนทางเข้าหมู่บ้านถูกน้ำป่าซัดจนขาดนะคะ
นี่คืออีกหนึ่งวิธีค่ะที่ชาวบ้านใช้สัญจร
นั่นก็คือการใช้ท่อนไม้นะคะพาดไปยังอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อที่จะให้สามารถเดินไปได้ค่ะ

รถยนต์สามารถผ่านได้เพียงบางจุดเท่านั้น
และต้องเดินเท้าลัดเลาะไปตามทางเลียบป่าริมน้ำ
ข้ามสะพานขอนไม้ที่ชาวบ้านสร้างไว้ชั่วคราว
ท่ามกลางสภาพความเสียหายที่มีให้เห็นตลอดเส้นทาง
ใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงจึงถึงพื้นที่จุดหมาย สภาพที่เห็นคือบ้านหลายหลังรวมถึงต้นไม้และสิ่งปลูกสร้างต่างๆ
ถูกน้ำป่าซัดราบเป็นหน้ากลอง กลายเป็นสายน้ำทั้งแถบ

เหลือทิ้งไว้เพียงซากความเสียหายที่ไม่อาจประเมินค่าได้
ชาวบ้านบอกว่ามวลน้ำมหาศาลจากเขา

หอบเอาเศษหินและดินซัดลงพื้นที่ด้านล่าง
ทำให้ถนนในหมู่บ้านทรุดแยกตัวเป็นทางยาว
พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า สามพัน ไร่

ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า สามร้อย คน

ตื่นมาประมาณ ตีสี่
ตีสี่น้ำมามาเยอะประมาณตีห้า

ตอนโอ๊ยบอกไม่ถูกเลยมันมากับอุ้ย
มาอยู่กี่ปีแล้วไม่เคยเห็นสภาพแบบนี้เลย
มาอยู่ยี่สิบกว่าปีแล้วไม่เคยเห็น
ปีห้าสี่ว่าเยอะแล้วปีนี้ยังเยอะกว่าปีห้าสี่นะ
เยอะมากเลยบอกไม่ถูกเลย ตอนนี้ยังกลัวอยู่
กลัวนอนไม่ได้เลย กลัวเนี่ยน้ำมันมา การช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่

สร้างขวัญและกำลังใจให้ชาวบ้านไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนก่อนหน้านี้

ที่ได้รับผลกระทบหนักไม่แพ้กัน

ชาวบ้านได้เข้ามาทำความสะอาดบ้านเรือน
ขณะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมทางหลวง

เร่งเข้าช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านให้ได้มากที่สุด
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์น้ำในหลายจุดจะคลี่คลายลงแล้ว
แต่ว่ายังอุ่นใจไม่ได้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
อย่างที่บอกแล้วครับว่าในช่วงกลางสัปดาห์หน้า

ฝนที่จะตกมาในกลางสัปดาห์หน้านั้นจะไม่หนักเหมือนช่วงที่ผ่านมา
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับจุดที่มีน้ำท่วมขัง
จุดที่ยังระบายน้ำไม่ทันฝนที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า

ยังไงใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในระยะนี้
ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่อยู่อาศัยบริเวณดังกล่าว
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว

รวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ